สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะอืม
มาเจอกันวันฝนตกเนอะวันนี้ฝนตกทั่วฟ้าไหม วันนี้ วันนี้รถเมย์
ฝนตกเยอะดีตกเขาบอกพายุเข้าแจ้งวัฒนาก็คือตกน้ำท่วมเลยค่ะ

บางจุดบางจุดตกว่าไม่รู้ผมพอดีผมอยู่ในอยู่อยู่ข้างในอย่างเดียว

ที่ตอนนี้ฝนตกเพราะอะไรพายุเข้า มีความแปรปรวนเหมือนกันเนาะ มีความแปรปรวนจากทาง
ไปดูเรื่องแรกวันนี้นะครับก็กรณีของตำรวจนะครับ
ยังไม่แจ้งสองข้อหาสิบตำรวจตรีนรวิทย์นะครับ
คือตอนนี้ตำรวจบอกว่ารอผลพิสูจน์ความเร็วบิ๊กไบท
มั่นใจคดีนั้นโปร่งใสนะครับ คือจากกรณีที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์
บัวดกนะฮะเป็นผู้บังคับการหมู่กองร้อยที่สอง
กำกับการหนึ่งกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน
ขับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์เนี่ยนะฮะไปพุ่งชนทางหมอกระต่าย
ทำให้คุณหมอเนี่ยนะครับเสียชีวิตนะครับ
ระหว่างที่คุณหมอนั้นข้ามทางม้าลาย ล่าสุดนะฮะ
คืบหน้านะครับบอกว่าการตรวจสอบความเร็วรถมอเตอร์ไซค์
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว
เช่นวัดระยะทางวัดรอยเบรกจุดที่เกิดเหตุ
คาดว่าผลการตรวจพิสูจน์เนี่ยจะได้ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเบื้องต้นนะครับ
ยังไม่ต้องมีการจำลองเหตุการณ์ใดทั้งสิ้น
ส่วนกระแสสังคมที่อยากให้ผู้เชี่ยวชาญจากภายนอก
เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบความเร็วในครั้งนี้
ขอเรียนประชาชนว่าเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

และยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการบิดเบือน
ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
และขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหาเพิ่ม
เนื่องจากต้องรอผลการตรวจพิสูจน์
ก็เชื่อนะครับว่าจะสามารถส่งตัวให้อายการได้ทันกำหนดเดิม
ก็คือสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับ
นอกจากนี้นะฮะทางด้านสิบตำรวจตรีนรวิทย์เอง
ก็ยังไม่มีการขอลาราชการเพิ่มเติมนะครับ
จากนี้จะมีมาปฏิบัติหน้าที่ที่หน่วยเดิม

มีความผิดแล้วก็ลงโทษจำคุกจึงจะถูกให้ออกจากราชการ
แต่ถึงยังไงก็ตามแต่นะครับความผิดฐานประมาท
ถือว่าเป็นโทษทางวินัยที่ไม่ร้ายแรงเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกฎหมาย
ขณะเดียวกันนะครับในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพพ่อค้าแม่ขายนะครับ
ที่ชาวเป็นชาวจังหวัดอุบลรัชธานีครับ
ไปตั้งโต๊ะขายอาหารในช่วงเช้าบริเวณทางข้ามม้าลาย
หน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ นะที่ที่เทศบาลเองก็เพิ่งจะทาสีใหม่
จนกระทั่งเกิดการวิภาควิจารณ์นี่นี่นี่อันนี้นะฮะ อ่า
ส่วนทางด้านนาย ทอนธรรมชินโกมุต
ท่านเป็นรองนายกเทศมนตรีที่อุบลบอกว่ามีข้อตกลงระหว่างเทศบาลกับคนชุมชน

อนุโลมให้รถเข็นมาขายอาหารได้ในช่วงเช้าถึงสาย
แต่กรณีมาวางของทับเส้นทางม้าลายนี่ผิดกฎหมายจราจร
เจ้าหน้าที่นะครับต้องมีการทำการเปรียบเทียบปรับห้าร้อยบาท
ก็คือตั้งโต๊ะทานอาหารกันเลยทีเดียว
อืม ช่วงนี้คนก็ตื่นตัวเรื่องทางม้าลายเยอะ มากค่ะ

ใช่เพราะครั้งหนึ่งหน้าตึกแกมมี่พนักงานแกมมี่ก็เคยโดนชน
เสียชีวิตตอนนั้นก็ทุกคนก็นำเสนอข่าวหมดเลย
ว่าเฮ้ยตรงหน้าตึกแกรมมี่เนี่ยทำไมโดนชนเนื่องจากเป็นทางม้าลายใหญ่
ทำไมคนโดนชนแต่สักพักหนึ่งก็หายไป
ตอนนั้นเป็นแคมเปญใหญ่เลยแหละ

แล้วก็มีไฟมาติดแล้วก็ตอนมีช่วงหนึ่งก็มีคนมายกทง

ไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้กันสักนิดนึง
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดพันเจ็ดสิบแปด ราย
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมยี่สิบสองรายค่ะ
ก็ทางด้านเฟซบุ๊คของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
วันนี้ก็มีการโพสต์ข้อความเปิดให้ลงทะเบียน

เข็มสามบูสเตอร์ไปแล้วเข็มสี่จะมีเมื่อไหร่
ทางสถานีกลางบางซื่อตอนนี้ก็คือเขาเปิดให้ลงทะเบียน
เริ่มลงทะเบียนก็คือ ยี่สิบเจ็ด มกราคมวันนี้
แล้วจะเริ่มให้ฉีดวัคซีนเพียงหนึ่งกุมภาพันธ์

สำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่๑และเข็มที่สองเป็นเชื้อตาย
อย่างน้อยเก้าสิบวันก็คือสามเดือน
จากทุกศูนย์ฉีดทั่วประเทศ
อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าจะได้รับการจัดสรรจากกระทรวงสาธารณสุขว่าจะเป็นชนิดไหน
วิธีการก็คือจองผ่านค่ายโทรศัพท์มือถือค่ะ
ก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะ
อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่๑เข็มที่๒
แล้วมีการได้รับเข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะคะ
จากศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อตั้งแต่เดือนกรกฎาคม

อันนี้คุณไม่ต้องจองคิวนะคะ
โดยเขาจะมีการทยอยทำตามลำดับวันที่ฉีดค่ะ
หรือสามารถที่จะตรวจสอบวันนัดก็ได้ด้วยตัวเอง
ทางแอปพลิเคชันวัคซีนบางซื่อ
แล้วก็มารับบริการตามวันเวลานัดในแอปได้เลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นเข็มที่สี่กันไป
อีกเรื่องหนึ่งเราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะต่อไปเนี่ย
แพทย์เกียรติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
เขามีการให้สัมภาษณ์ภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติค่ะ
บอกว่าประชุมกันมีพิจารณาสองเรื่องด้วยกัน
เนื่องจากว่าการระบาดมีทิศทางที่มันดูดีขึ้น
โดยหลักเกณฑ์แบบกว้างนะคะตอนนี้เพราะว่ามันเป็นแค่คำนิยามอยู่
ก็เลยออกเป็นลักษณะแบบชั่วคราวมาคร่าวมาก่อน

ข้อที่หนึ่งเขาจะดูเรื่องของอัตราการเสียชีวิตเนี่ย
ต่ำกว่าหนึ่งต่อผู้ป่วย หนึ่งพัน คน สอง
คนมีภูมิต้านทานจากการฉีดวัคซีน
ซึ่งสำหรับโอมิคอนเนี่ยเขาคิดว่า
ต้องได้รับวัคซีนครบสองเข็มเกินแปดสิบ
ซึ่งตอนนี้สำหรับประเทศไทยเราอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว

ระบบการดูแลรักษาพยาบาลมันจะต้องมีประสิทธิภาพ

ทีนี้ก็ถามกันไปอ้าวแล้วถ้าสมมุติวันหนึ่งกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ย
มาตรการต่างการใช้ชีวิตเรายังเหมือนเดิมไหม
หรือว่าหน้ากากอนามัยที่เราใส่กันอยู่เนี่ยจะถอดได้หรือเปล่า
นายแพทย์เกียรติภูมิก็เลยบอกว่าจริงเนี่ย

ท่านบอกว่าแม้ว่าจะไม่มีโควิดเนี่ย

แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะต้องเอามาเปลี่ยนวิธีค่ะ
อย่างเช่นคนป่วยก็ใส่หน้ากาก
แล้วก็ต้องมีมาตรการตามมาอีกทีนึง
แล้วก็จะมีการปรับการรายงานตัวเลขโควิด
ก็คือไม่รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่แล้ว
ทีนี้เราก็จะบอกเพียงตัวเลขของผู้ป่วยหนัก

อย่างที่เราคาดการณ์กันตั้งแต่ต้น
การใส่หน้ากากก็จะเหลือเฉพาะคนติดโควิด
ก็คือแสดงว่าคนติดโควิดสามารถออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้แล้ว

เราปรับทุกอย่างให้กลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว
ต้องฉีดวัคซีนเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่เขาก็จะมีเกณฑ์กว้างอย่างที่บอกไป

ซึ่งวันนี้เอาจริงที่เขาบอกว่าโอมิคอนเนี่ย

ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่ามันมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงๆหรือเปล่า
เขาบอกว่าถ้าโอมิคอนเนี่ยมาสักแปดสิบ

มันอยู่ที่ว่าเดลต้าลดลงไปแค่ไหนแล้ว

ซึ่งตอนนี้อย่างในประเทศไทยเองก็มีประมาณสิบสี่ราย

และคนที่เสียชีวิตไปก็คือ

ผู้ป่วยติดเตียงคุณยายอายุแปดสิบกว่านั่นน่ะ
แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้คนที่เสียชีวิตคือโรคแทรกซ้อนแล้วก็มีอายุเยอะแล้ว
แล้วก็เรียกว่ามีห้าโรคร้ายแรงก็ยังเป็นแพทเทิร์นเดิมอยู่
ยังไม่แบบว่ามีอาการอะไรแปลก
หรือแม้กระทั่งการวิจัยใหม่ล่าสุดที่เขาบอกว่า
ไอ้การกลายพันธุ์มันไม่ได้แข็งแรงขึ้นนะ
ตัวเชื้อโรคมันอ่อนลงด้วยซ้ำไป
แต่บางทีเวลาเราตรวจหาอาจจะไม่ตรวจเจอ
แต่ว่าอาการต่างข้างเคียงมันก็จะเบาบางลงไปอะไรอย่างนี้
อย่างที่บอกก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ตัวที่หนักสุดพีคสุดมันน่าจะผ่านมาแล้ว
ตรงเดลต้ามันน่าจะผ่านมาแล้วล่ะ
หลังจากนี้เราก็รอว่าแค่ว่าวันหนึ่งให้มันเข้ามาเป็นโรคประจำท้องถิ่น

อย่างที่เกาหลีตอนนี้เองจริงก็ผู้ป่วยค่อนข้างเยอะมากทีเดียวค่ะ
เพราะว่าโอมิคอนนี่ค่อนข้างจะไปครองพื้นที่มาก
ผู้ป่วยติดเชื้อวันหนึ่งเขาเป็นทะลุเป็นวันละเป็นหมื่นแล้ว
ก็ค่อนข้างแบบวิตกกังวลหน่อย

วันเดียวสี่แสนอืมฝรั่งเศส อืม

ก็เปิดแล้วใช่ไหม เริ่มปรับแล้วเนาะอืม

คราวนี้คนก็อยากจะรู้ว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งมันเป็นโรคประจำท้องถิ่น

ใส่แมสอาจจะไม่ต้องสามวันเจ็ดวัน

จากคนที่เป็นโควิดปกติจะต้องแบบว่า
อยู่ในการรักษาสิบวันใช่ไหมคะ
เก็บไว้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นขั้นวิกฤต
แล้วก็เขาบอกว่าทำให้พิสูจน์ขึ้นว่าประเทศไทยของเราอะ

เยอะกว่าที่โรงพยาบาลหรือตามสถานสถานกักกันอะไรอย่างเงี้ย อืมก็เป็น home isolation กัน เป็น home isolation กันหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าผลออกมาได้ดีด้วย
แบบเอาง่ายซิโนแวคซิโนฟาร์ม

วันแรกวันที่สามไข้มันลง
ก็คือไม่นานอาการไม่ ส่วนใหญ่ต้องโอเคล่ะ
เพราะตอนแรกที่เปิดมาคือเข็มสี่สำหรับบุคลากรทางการแพทย์เนอะ
แล้วก็คนที่อยู่ตามชายขอบอะไรอย่างนี้
แต่เข็มสี่นี้เขาสรุปแล้วมันคืออะไร

ก็เป็นแบบนั้นแล้วแต่แต่ทีเนี้ย

ก็คือทางของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเนี่ย
แต่อันนี้ก็คือแล้วแต่การจัดสรรของทางกระทรวงสาธารณสุข

กลับไปแอสตราได้ไหม

ใช่แต่อันนี้ส่วนใหญ่อะ

สตราเซเนก้าบางคนก็เป็นไฟเซอร์
อย่างในคู่ของกรณีที่สถานีกลางบางซื่อ

ถ้าคุณเป็นแอสตรากับ ไฟเซอร์
เข็มที่สี่ไปเขาก็มีแอสต้ากับไฟเซอร์

กันจริงแล้วเนาะ ก็ทยอยฉีดแล้วคุณแม่ วันนี้คุณ
ลงทะเบียนให้จบว่าคุณจะยกเลิกเออจะยกเลิกหรือจะขายสิทธิ์ต่อให้ใครหรืออะไร จริงๆถ้าเราอย่าง
รถเมย์ถ้าไม่ได้แจ้งไปนี่ก็คือถือว่าเราสละสิทธิ์เพื่อการบริจาค

น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอลขึ้นอีกห้าสิบสตางค์

รู้หรือยังว่าถ้าสมมุติคุณติดโควิดคุณจะไปเคลมที่ไหน

กลับมานะฮะพักสักครู่ไปคำรบทรงชาติก่อนนะครับ
ตอนนี้พูดถึงเจอจ่ายจบ

เราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็แบบ
ตอนที่โควิดมาใหม่พวกเราทำประกันกันสู้ตาย

อันไหนราคาดีเนี่ยคนพุ่งตัวไปเยอะมากด้วย
เพราะมันหลักสิบถึงหลักร้อยเนอะ
เท่าไหร่มันเริ่มเก้าสิบเก้าบาทอะ
ใช่ไหมซึ่งบริษัทที่ขายประกันโควิดทั้งหมด
ในประเทศไทยเนี่ยเรามีอยู่สิบหกแห่ง
ยอดสะสมช่วงสองปีเนี่ยคนไทยมีเกือบเจ็ดสิบล้านคนมีคนทำประกันภัยเกี่ยวกับโควิดเนี่ยสี่สิบสี่ล้านกรมธรรม์นะ ถือว่าเยอะมากในจำนวนเนี้ย

แล้วก็ยังมีความคุ้มครองอยู่ที่เจ็ดล้านกรมฐานเฉลี่ยห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
ยอดเคลมสินไหมล่าสุดเนี่ยที่เขาเคลมกันไปแล้วเนี่ย

แสดงว่าถ้าพูดไปพูดมาก็มีโอกาสที่แบบว่า
มันเอาจริงว่ามันมันขาดทุนอะขาดทุนอย่างหนักเลยจนใน
ขณะเดียวกันเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย เขาขอยกเลิกแล้วกัน
เขาขอยกเลิกแต่วันนี้คอปภเขาบอกว่ายกเลิกไม่ได้
ทุกอย่างต้องดำเนินต่อไปจะไม่ยกเลิก
คำสั่งที่เขาบอกว่าเรื่องยกเลิกเงื่อนไขในสิทธิบอกเลิกกรมธรรมประกัน
โดยบริษัทกรมฐานประกันภัยโควิดเนี่ยตามที่สมาคมประกันข้อเสนอยกเลิก
แต่จริงแล้วยกเลิกไม่ได้เพราะว่าหลายหลายคนที่ทำประกันไปก็รู้สึกอ้าว
ถ้าช่วงนี้มันระบาดไงถ้าเขาติดล่ะจะทำยังไง
เพราะว่าเราอย่างที่เรารู้ว่าถ้าติดโควิดมีประกันเนี่ย
ทุกที่ต้องการ รับ รับเราเข้าโรงพยาบาลอย่างง่ายดายมากๆนะฮะ เอา ฮะ เขาก็บอกว่าให้ไปฟ้องเอาไง เจอจ่ายจบก็ ครับ เขาก็จะรับเรา ไม่ไหวแล้วแม่ ถ้าบริษัทประกันเขาไม่ไหว
ฉันที่เคยเล่าไปตั้งแต่ต้นว่าเมื่อก่อนเนี้ยคนเจอจ่ายจบเจอจ่ายจบโทรไปอ้าวก็ไม่ต้องไปฟ้องเอาเขาก็บอกอย่างนี้ไง เหมือนตอนแรกที่คนออกแคมเปญมาเขา
เขาอาจจะไม่คิดว่ามันจะลาม เขาไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้เขาไม่ได้คิดขนาดนี้
ซึ่งผู้บริโภคหลายล้านคนตอนนี้กำลังจะได้รับผลกระทบ
ป้ายแสดงออกเชิงสัญลักษณ์พร้อมกับตะโกนว่าลุงตู่ช่วยด้วยนั่น ลุงนั่นมีป้ายนะฮะลุงตู่ช่วยเราด้วย ได้ด้านนายอเนกโพสีครับ อายุงานที่เขาทำมาเนี่ยสิบแปดปีตัวแทนกลุ่มลูกจ้างที่ตกค้างเปิดเผยว่าที่ผ่านมาเนี่ยติดตามค่าชดเชยมาตอืม ลอดแต่ก็ยังเงียบเลยมารวมตัวกันที่กปภ.เพื่อทวงหนี้โดยมีจุด

กันไปยื่นขอความช่วยเหลือหลายหน่วยงานเลยนะคุณวันนี้ทั้งแบบสมาคมประกันวินาศภัยศูนย์ดำรงธรรมนะคปภนะครับกปวแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบเลยเขาบอกเลยว่าพวกตนขอชื่นชมกระทรวงแรงงานเพราะทำงานได้ไวมีคำสั่งมาวันที่สิบสี่มกราคมให้บริษัทเดอะวันประกันภัยแล้วก็

คืนซะ ซึ่งเขาจะอัปเดตกันประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนกองทุนเนี่ยเขาจะเปิดรับคำทวงหนี้อย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนซึ่งเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้ว ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับเปิดคำทวงหนี้ล่วงหน้าที่สำ
อะไรเงี้ยอันนั้นไม่เกี่ยว เออแต่เดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนฟังแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอาไปรวมกัน ทั้งหมด ไม่ไม่ ไม่ใช่นะอันนี้คือจะแค่เฉพาะเจอจ่ายจบแล้วก็ของบริษัทประกันบางบริษัท อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังไปเดี๋ยวไปเข้าใจผิดกันหมดเลยนะ อ่า โอเค อืม รวมกันอืม อืมไม่ใช่ทุกอัน อ่าถูก ถูก อืม จริง เพราะเราก็ทำประกันกันสู้ตายเนาะ แต่ทางคปภเขาก็ออกมาบอกบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้อยากให้บริษัทไหนมาแบบว่าอยู่ดีๆจะมายกเลิกเพราะ ถ้าสมมติยอมให้บริษัทไหนทำการยกเลิกได้แบบนี้บริษัทอื่นๆก็อาจจะ อืม
ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายมันจะจบยังไง ซึ่งเขาก็มีเงื่อนไขเราเชื่อว่าคุณเข้าไปดูในข้อมูลตอนนี้ประกันอื่นเขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาเหมือนกันว่าแต่ละอันแต่ละอันของคุณจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆแหละเจอจ่ายจบจบจริงๆแล้ว
มาเป็นสิบปีอะค่ะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นไส้เลื่อน
แต่ปรากฏว่าไปพบรังไข่กับมดลูกแทนอันทะเป็นผู้ชายนะคะ
แต่ทำไมถึงพบรังไข่กับมดลูกได้เนี่ยบริษัทต่างประเทศเขามีการรายงานเรื่องนี้
โดยแพทย์ที่มหาวิทยาลัยพริสติน่ารายงานเคสนี้หายากมากค่ะ
เป็นเรื่องของชายคนนึงที่ได้รับการนิวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่พบได้น้อย
เมื่อชายคนนี้วัยหกสิบเจ็ดปีจากสาธารณรัฐคอสว
เขาเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลหลังจากมีอาการบวมที่ขาหนีบเป็นเวลานานถึงสิบปีนะคะ
โดยก้อนเนื้อเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเมื่อเขายืนขึ้นหรือว่าไอเนี่ย
แต่จะว่าแบนลงเมื่อนอนราบ อย่างไรก็ตามไม่ชัดเจนค่ะว่าเขามีก้อนเนื้อตั้งแต่แรกเกิดหรือเปล่า
เพราะว่าชายคนนี้เขาเกิดมาพร้อมกับลูกอันทะเพียงลูกเดียวอืม
ซึ่งแพทย์เขาก็วินิจฉัยบอกว่าเขามีอาการไส้เลื่อนส่วนนูนเนี่ยมีขนาดสิบห้าคูณสิบเซนติเมตร
แต่ในระหว่างการผ่าตัดเนี่ยค่ะศัลยแพทย์กลับพบว่าก้อนมวลที่น่าสงสัยนั้นแท้จริงแล้วคืออวัยวะเพศหญิง
ซึ่งชายคนนั้นเนี่ยเขาได้รับการวินิจฉัยค่ะว่าเป็นโรคที่หายากอย่างเหลือเชื่อทีเดียว
ผลการวิจัยรายงานผู้ป่วยเพียงสองร้อยรายเกี่ยวกับภาวะแบบนี้นะคะ
โดยเกิดขึ้นเมื่อผู้ชายเนี่ย
มีอวัยวะสืบพันธ์เพศหญิงควบคู่ไปกับองคชาติแล้วก็ถุงอันทะด้วย
แต่แพทย์เขาสังเกตว่าอาการแบบนี้ไม่เคยส่งผลกระทบต่อความสามารถในการสืบพันธุ์
ของผู้ป่วยชายดังกล่าวนะคะ
เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีลูกสามคนแล้ว
องคชาติเขาก็ มีได้แล้วก็ยังพบรังไข่กับมดลูกด้วยค่ะพี่ ไข่ใบเดียวมีลูกได้ด้วยจริง
คือเหมือนมีแบบสององค์เพศอยู่ในนั้นเลย
แต่นี่แหละคุณแม่อันนี้คือถ้าเมื่อก่อนทางการแพทย์เขาเรียกว่ากระเทยก็คืออย่างนี้แหละ
แล้วเขาก็สามารถมีลูกได้ด้วย มีลูกได้เพราะลูกสามแล้วใช่ลูกสามแล้วค่ะ
ดูอีกอันหนึ่งนะฮะกรณีของเมียหลวงนะครับ
คือสามีเนี่ยไปสร้างโลกสองใบนะครับก็คือตัวภรรยาเองเนี่ยนะครับ

คือเป็นอีกเรื่องอีกเรื่องราวหนึ่งนะฮะที่ปรากฏในข่าวบ่อยครั้งนะครับ
เกี่ยวกับสามีแอบไปแต่งงานใหม่โดยภรรยาหลวงเองไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนนะครับ
ซึ่งเคสที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยฮะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่บ้านสาวคนหนึ่งครับ
ในพื้นที่จังหวัดพยาวนำเอาเอกสารซึ่งเป็นรูปภาพนะครับ
รวมไปถึงใบทะเบียนสมรสเข้าไปร้องเรียนกับ เฟซบุ๊ค ชื่อดังนะฮะ
หลังทราบว่าสามีเองเนี่ยนะครับไปสร้างโลกสองใบกับหญิงสาวอีกรายหนึ่งนะฮะ
ล่าสุดนะฮะผู้ใหญ่แอนเนี่ยเปิดใจบอกว่าตนเองกับสามีเนี่ย
ตัดสินใจแต่งงานกันปีหกหนึ่งจดทะเบียนสมรสกันที่วังม่วงที่สระบุรี
เมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมนะครับตอนใช้ชีวิตคู่อยู่กันแบบไว้เนื้อเชื่อใจมาก
สามีทำงานต่างจังหวัดแล้วก็เจอกันแค่วันหยุดเสาร์อาทิตย์
เพราะสามีเองเนี่ยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเกษตร ใช่ไหม
กระทั่งช่วงเดือนตุลาคมสามีเปลี่ยนไปนะฮะจากที่เคยคุยกันทุกวันก็อ้างว่า
รับผิดชอบงานมากขึ้นไม่มีเวลาแล้วก็เหนื่อยมากจากการทำงานแรก
ก็สงสารคิดว่าคงเหนื่อยกับงานจริงนะฮะหลังจากนั้นถึงมารู้มาสงสัยนะครับ
เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาจากความสงสัยเคลือบแคลงใจ
คือสามีเนี่ยโทรบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับแม่
ไปผูกแขนตามประเพณีทางเหนือที่จังหวัดพะเยา
สามีบอกว่าสถานการณ์โควิดมันลุกลามไปหลายจังหวัด
กลัวสงสารเมียกลัวเมียไปแล้วเดี๋ยวจะเสี่ยง
อย่าไปเลยเดี๋ยวผัวเนี่ยจะไปกับแม่แล้วก็ไปกับพี่ชาย
เดี๋ยวก็จบแล้วอืมหลังจากนั้นสามีเองเนี่ย
คิดว่าเป็นเรื่องจริงไม่ได้โกหกนะฮะ
ด้วยความที่ไม่ได้ไปอวยพรงานพี่ชายของสามี
จึงขอเลขบัญชีพี่ชายและเลขพี่สะพ้าย
โดยโอนเงินใส่ซองแสดงความยินดีไปด้วย หนึ่งพัน บาท

คือช่วงเช้าวันที่เก้ามกราคมตนเองพยายามโทรสอบถามถึงเรื่องงาน

ก่อนจะอ้างว่ารับแขกแทนพี่อยู่เสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะโทรหา
เมื่อวันที่สิบสามมกราคมสามีเนี่ยได้เดินทางกลับมาบ้าน
แล้วเห็นสามีพกโทรศัพท์มาอีกเครื่อง
โดยอ้างว่าเป็นของลูกสาว
จังหวะที่สามีเข้าห้องตนเองก็เลยสุ่มรหัสผ่านโทรศัพท์เครื่องใหม่ของสามี
ไปพูดคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ

และที่ตกใจกว่าคือไปเห็นภาพแต่งงานของผัวตัวเองเนี่ยแหละฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าบ่าวกับผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสะสวยเหมือนชาวจังหวัดพยาว
รู้ทันทีครับว่าตัวเองนั้นถูกหลอก

เราใช้ชีวิตด้วยกันปกติแต่คุณแอบไปแต่งงาน
แล้วคุณบอกไปมีลูกด้วยกัน
ในวันที่จับได้นั้นเขาไม่ได้แสดง ความรู้สึกที่ว่า

แต่ว่าเราไม่เคยรู้เองต่างหาก
คือคำนั้นมันกล้องอยู่ในหัวเราตลอดว่า
สรุปเขาเป็นตัวตนเขาเป็นแบบนั้นแต่เราไม่เคยรู้

แต่เขาบอกว่าเขามาไกลแล้วเขาไม่กลับมารับ
แต่เขาเขาก็ฉลาดตรงที่เขาเดินทางไปก่อนแล้วเขาถึงโทรบอกเรา
ก็เป็นแม่ค่ะเป็นแม่เขาเขาไปรับแม่แล้วก็พี่สะพ้ายสองคน
ดูสิเขาบอกใส่ซองไปด้วยว่าคิดว่าเขาแบบว่าเป็นพี่

ตัวพี่ที่เขาบอกว่าอ้างว่าจะไปแต่งงาน

นางบอกอะไหนพี่ของสามีแต่งงาน

ซองไปงานแต่งของผัวตัวเองว่ะ
อืม เนอะ ก็อยากจะสอบถามคุณกัญชัยนิดนึง

ยังไม่รู้

โอเค เบรกกันสักครู่เดี๋ยว
กลับมานะครับ

ไปดูเรื่องของมนุษย์ป้าแสบนะฮะ
พอเจ้าของแผงเผลอปุ๊บเนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวต้องไปดูภาพนี้ดีกว่า นะ

จะเอาลอตเตอรี่เนี่ยไปขึ้นเงินเป็นเลขท้ายสองตัว นะครับปรากฏทางเจ้าของร้านก็บอกก็รอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเขาเนี่ยจะไป เอาเงินมาให้ อ่าเขาก็เดินเข้าไปนะครับ ค่ะ
แต่ป้าคนนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุนะครับเอาหนังสือพิมพ์เนี่ยนะ วางไปบนแผงลอตเตอรี่
เดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่วางไปแล้ว แล้วก็ทำเป็นหยิบของออกจากกระโปรงกระเป๋าแบบนี้เห็นไหมฮะ
เสร็จนี่นี่ล้วงไปแล้วก็ดึงดึงดึงเออเออเออเออเออไปไปละไปละเออนี่นี่ โอ้ดู
ค่อยไป เปลี่ยน ที่ด้วย เออเออนี่นี่เนี่ย ดึง ดึงดึงดึงดึงดึง อันนี้ดึงขึ้นมานะ
ถือไว้ถือไว้ที่มือนะอันนี้ถือไว้ที่มือ อ่า แต่อันเนี้ยบอกว่าจะซื้อละ
บอกไม่เอาเอาเอาเอาไม่ไม่ขึ้นเงินรางวัลแล้วจะซื้อแล้ว เนี่ยนะ อืม
หลังจากนั้นก็ แกก็เดินไปเลย นะฮะปรากฏว่าทางฝั่งของเจ้าของร้านเองเนี่ย
ก็ถึงได้เห็นว่าป้าคนนี้แหละฮะคนที่จะเอารางวัลลอตเตอรี่สองตัวเนี่ย
มาขึ้นรางวัลกับเขาเป็นคนดึงไปนะฮะ เนี่ยครับเขาบอกโอ้โห
ดึงไปเยอะมากเลยนะดึงไปร้อยใบอะ โอ้โห ดึงไปร้อยใบอะฮะ
คือดึงไปทั้งแผงนะฮะทั้งชุดห้าใบแล้วก็ชุดสองใบนะครับ
คือมูลค่าเนี่ยก็เป็นหมื่นอะว่าอย่างนั้นนะฮะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับเจ้าของก็ไปแจ้งความกับทางตำรวจเรียบร้อยนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับร้านของตนแต่ที่สาขาอื่นนะฮะ
โดยเชื่อว่าคนร้ายนั้นน่าจะเป็นพวกเดียวกันอยากให้ตำรวจเนี่ยไปช่วยจัดการหน่อยนะเรื่องนี้
อ่าว่างั้น อืม เผลอแป๊บแป๊บ
หยิบอีกจุดนึงไปอย่างเลื่อนเลื่อนดูดิอืม
บางทีดึงมาทั้งผมไม่รู้ว่าจะเลขสวยไม่สวยไหมเนาะ
ก็เอาไปก่อนนะเผื่อถูกแต่มันจะถูกเมื่อไหร่น่ะป้า
แบบนี้มันไม่น่าจะได้ถูกนะจริงเลขนั้นคงไม่โดนคุณแล้วล่ะ

นะเอ้าตอนนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ที่ระยองต้องบอกว่ามีการระดมพลังแก้ไขเรื่องของน้ำมันดิบที่ลั่วไหลลงสู่ทะเล
หลายคนก็กังวลมากทีเดียวนะคะเรื่องของแบบ
ใช่ไหมเบื้องต้นตอนเนี้ย คือตอนแรกที่บอกออกมาเลยเนี่ยค่ะบอกว่าน้ำมันดิบเนี่ยรั่วไหลสี่แสนลิตรถูกไหมคะ
ตอนนี้เขาก็มีการแก้ไขออกมาบอกว่าตัวเลขที่มีลานลงพื้นที่กันไปสำรวจนะคะ
อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นลิตร

ใช่ก็คือ๒๐๕๐ตันนะคะ
ตอนนี้ล่าสุดทางบริษัทมีการเผยแพร่แถลงการฉบับที่สี่นะคะโดยระบุบอกว่า
ตามที่บริษัทแจ้งเหตุน้ำมันดิบรั่วบริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกแบบทุ่นเดี่ยวกลางทะเล
แล้วก็หรือว่าจุดขนถ่ายน้ำมันในทะเลซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่ง ประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรนะคะ
เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีของวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม
บริษัทขอรายงานความคืบหน้าค่ะบอกว่าบริษัทมีการทำการคำนวณแรงดัน
แล้วก็พบว่ามีปริมาณน้ำมันดิบรั่วไหลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ตัน
บริเวณทำการฉีดพ่นเนี่ยก็มีการฉีดพ่นน้ำยาขจัดคราบน้ำมัน
โดยทั้งทางเรือแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือภาคที่หนึ่งนะคะ
แล้วก็ได้ทำการบินสำรวจเนี่ยพบว่าสามารถควบคุมปริมาณคราบน้ำมันอยู่ในวงจำกัด
แล้วก็ยังคงมีปริมาณน้ำมันอยู่ในทะเลเนี่ยประมาณ ห้าจุดสาม ตัน
จริงมันใกล้ฝั่งมากเพราะขออย่างเดียวว่าอย่าพัดเข้าฝั่งนะคะ
สำหรับการดำเนินงานของโรงกลั่นน้ำมันบริษัท
ก็ยังสามารถเดินเครื่องด้วยความปลอดภัยได้ตามปกติ
หากมีความคืบหน้าทางบริษัทเองก็จะมีการรายงานสถานการณ์ให้ทราบเป็นระยะระยะไป
จนกว่านี่แหละสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ

ใกล้ด้วยค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติมันพัดเข้าสู่ฝั่ง
ก็จะเป็นทางแถวแบบตรงบ้านเพ ตรงทางฝั่งตรงนั้นอะ บ้านเพ
ก็มันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะเนี่ย
เพราะว่าอาหารทะเลเอ่ยทรัพยากรทางทะเลเอ่ยระบบนิเวศต่างอย่างเงี้ย
เพราะจริงมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่เป็นน้ำมันดิบรั่วไหลลงมาแบบนี้

ซึ่งดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิเวศวิทยาทางทะเล
ท่านก็บอกว่าน้ำมันรั่วนอกฝั่งคล้ายกรณีน้ำมันรั่วบริเวณเกาะเสม็ด
เพราะว่าน้ำมันรั่วนอกฝั่งเหมือนกันเลยค่ะ

เห็นได้ชัดจากการแผ่ขยายวงกว้างของน้ำมัน
โดยปัจจัยสิ่งแวดล้อมลมพัดขึ้นเหนือเนี่ยไม่ค่อยแรง
ต่างจากครั้งก่อนที่ลมพัดไปทางตะวันออกค่อนข้างแรงค่ะ
พื้นที่เกิดผลกระทบอาจจะต่างกัน
หนนี้เนี่ยน่าจะเป็นชายฝั่งเมืองระยองนี่แหละค่ะ
เขาบอกที่น่ากลัวที่สุดคืออย่าพัดเข้าชายฝั่ง

อันนี้เป็นแบบน้องบอกว่าถ้าสมมุติว่ามันพัดเข้าไปถึงหาด
มันก็จะทำให้หาดทรายต่างเนี่ยเกิดน้ำมันขึ้นไปอยู่ตรงนั้น
มันก็จะดำอยู่บนหาด ก็คือชายหาดจะดำไปหมดเลย เขากำลังดูว่าจะกู้แต่ที่จริงมันเคยเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาแล้วรอบหนึ่ง มันก็จะเริ่มมีเอฟเฟกต์ต่อระบบ เขาต้องใช้การเก็บ ใช่
วิทยาเอ่ยเกี่ยวกับอาหารทะเลนั่นแหละเพราะตรงนั้นก็ถือว่าเป็นอุดมเออเป็นแหล่งอาหารทะเลเหมือนกัน

ตอนนี้ต้องใช้สารเคมีแล้วก็ไปโปรย
เพื่อที่จะให้น้ำมันมันแตกตัว
แล้วก็ตกลงไปสู่ท้องทะเลข้างล่าง

แต่ถ้าตอนแรกที่เขาบอกว่าข่าวสี่แสนห้าแสนตัน

วันนี้หมูแพงไก่แพงยิ่งตรุษจีนก็ใกล้แพง

ถ้ามันแพงอย่างนี้ที่วัดก็ไม่มีเงินจะซื้อแล้ว
ถึงขั้นปิดวัดว่ะ

คือสภาพราคาข้าวของแพงเนี่ย

สามสิบห้าจุดนี่นะคะแม่

คือเจ้าอาวาสก็บ่นถึงขนาดว่าเมื่อก่อนเนี่ยกระสอบละห้าร้อย
วันนี้พุ่งขึ้นไปเป็นหกร้อยบาท
ทำให้พระมหาวิชัยรัตนโสพลเนี่ย
เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสวัดเวรุวนารามที่ลำปางฮะ
ซึ่งท่านเนี่ยเลี้ยงสุนัขเอาไว้เป็นจำนวนมากดูสิ
คนก็ชอบเอาหมาไปปล่อยไว้ตามวัดเนี่ย
ตอนนี้คือแบกรับไม่ไหวแล้ว

ทางพระเองเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มถอดใจแล้วนะ
เพราะว่าอะไรอาหารสุนัขเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย

ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเอาสุนัขอะ
ก็เอามาปล่อยเนี่ยหมาน้อยอย่างเงี้ย

อยากวอนประชาชนผู้ใจบุญนะฮะหากผ่านไปผ่านมาเนี่ย

ที่วัดเวรุวนาราม
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเบอร์โทรศัพท์นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
วันนี้สังขทานท่านบอกอย่าเพิ่งมาถวายขอเป็นถวายสังขทานให้เป็นอาหารหมาแล้วกัน
มีเสียงพระไหมฮะไม่มีไม่มี
วัดเวรุวนารามนี่อยู่ อ๋อลำปาง ที่ลำปางน้อง
แล้วท่านต้องเลี้ยงเยอะขนาดนี้ โอ้อาหารกี่เดือนละกี่กิโลเนี่ย พักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมา

ไวท์สปาโรเซ่ เอา

ไม่ใช่แล้วเราพูดกันไปพูดกันมาเนี่ย

ตอนนี้เขาเอาออกจากยาเสพติดแล้ว
แต่หลายขนาดเดียวกันเดี๋ยวเขาก็ต้องเอาเข้าสภา
ให้สอสอรัฐมนตรียกมงยกมือกันหน่อย
ว่าโอเคล่ะเราจะได้ปลูกกัญชาหรือยัง
เพราะว่าไอ้นโยบายปลูกกัญชาหกต้นเนี่ย

แต่ตอนนี้กัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้ว

การปลูกกัญชาในครัวเรือน
ต้องยอมรับว่าวันนี้ขอให้ใช้คำว่ากัญชาคือ

ทำได้อย่างเสรีหลังจากนี้หรือไม่

เมื่อมีการถอดถอนกัญชาเนี่ย

กัญชงไปแล้วใบกระท่อมไปแล้วนะ
เราต้องรอประกาศจากกระทรวงสาธารณสุข

จะมีผลบังคับใช้ในอีก๑๒๐วันหรือสี่เดือนนู้น

ที่เขาใช้ทางการแพทย์ตั้งแต่กุมภาพันธ์

แล้วก็มาเฟสที่สองเป็นระดับชุมชน
ที่บอกว่าปลูกได้บ้านละหกต้นเนี่ย

แล้วก็หลังจากนั้นมาอีกนิดนึงบอก
ใกล้จะเสรีที่จะไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปเนี่ย
จนมาถึง๒๕มกราคม๒๕๕๙

บอร์ดปปศถอดออกจากยาเสพติดประเภทที่ห้า

มีการร่างพรบกัญชากัญชง

ตอนนี้อยู่ในช่วงของระหว่างรอ
ร่างพรบผ่านทางสภา คือผิดไหม
ก็ไม่ได้ผิดหรอก อให้แบบถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าร อย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้
ซึ่งเอาจริงจริงแล้วไอ้ความพยายามในการขับเคลื่อนกัญชาวันนี้อืม
กัญชาทางการแพทย์ก็เป็นกัญชาเสรีทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
เป็นหนึ่งในนโยบายหาเสียงของที่เขาหาเสียงกันมาตลอดเนี่ย
เดินหน้าเป็นรูปธรรมแล้วนะครับแม้ปลดล็อกส่วนต่างของกัญชาออกจากยาเสพติด
แต่ช่อดอกเราจะต้องไปดูอีกนะกัญชาเนี่ยคุณไม่ได้ไปปลูกไว้มั่วนะ
อย่างที่บอกมันมีตัวผู้ตัวเมียกระเทยก็มีแล้วนะ อุ้ยยังไงฮะ
อ้าวตัวผู้กับตัวเมียผสมพันธุ์กันไม่ได้ อืม อืม
อะไรอย่างนี้เลยฉันเนี่ยคือปลดล็อกไปต่างต่างแล้วเนี่ยไอ้พวกช่อดอกเอ้ย
ใบติดช่อดอกเมล็ดกัญชา ยังถือเป็นสารเสพติดอยู่นะฮะอืม
ช่อดอกกัญชาใบติดช่อดอกเมล็ดกัญชาเนี่ยยังเป็นสารเสพติดอยู่
ทำให้ไม่เอื้อต่อการปลูกของแต่ละครัวเรือนแล้วการนำไปใช้ประโยชน์
เพื่อดูแลสุขภาพเนี่ยนำไปสู่การถอดถอนกัญชาออกจากยาเสพติด
การปลดล็อกกัญชาเนี่ยรวมถึงกัญชงเนี่ย
มันออกจากยาเสพติดประเภทที่๕
เพราะฉะนั้นอย่างที่เคยอธิบายมาตลอดว่า
กัญชาถ้าจะใช้อย่างได้ผลเนี่ย

มันต้องแยกมันต้องแยกไปอย่างอย่างฉันก่อนจะนอนอย่างเงี้

แต่ถ้าสมมุติอันนี้ก็ยังไม่มีการพูฟเขาเชื่อกันว่า

เพราะฉะนั้นแต่การใช้รักษากัญชาอย่างนี้ มันจะต้องใช้ควบคู่กัน
เบาหวานเนี่ย เขาแค่เอาใบกัญชาแต่ต้องต้องดูว่าส่วนไหนของของต้น
แล้วจะต้องเป็นหนึ่งเป็นออร์แกนิคที่สุดเอามาต้มกินแทนชา
จะถือว่าไม่เป็นยาเสพติดอันนี้คือไม่เป็นยาเสพติด
และต้องมาจากอนุญาตในการปลูกในประเทศเท่านั้นนะฮะทำให้กัญชาเสรีในไทยเนี่ย

ตอนนี้ต้องมีข้อกำหนดให้กำกับดูแล
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะหากนำไปใช้ในทางที่เป็นโทษมันยังคงมีความผิด
ถูกต้อง แล้วก็แม้ว่ากัญชาจะมีประโยชน์มากมายแต่โทษก็มีหากว่าคุณเนี่ย
ใช้เกินขนาดมันเหมือนเป็นดาบสองคมอะค่ะเกี่ยวกับสมุนไพรไทย
ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีสูตรในการปรุงให้มีสรรพคุณทางยาในการรักษา
คือส่วนใหญ่จริงจริงเขาตั้งใจทำออกมาเพื่อให้มันเป็นยา รักษานั่นแหละ ไม่หรอกแต่เอาจริงนะ
ถ้าเกษตรกรฟื้นเพราะกัญชาได้จริงจริงอะก็ดี กลัวแต่แบบว่าตอนเนี้ยบางคนก็บอก
โอ้โหคอสายเขียวเนี่ยก็รอการปลดล็อกปลดล็อกไปปลดล็อกมา
มันจะถึงชาวบ้านหรือเปล่าชาวบ้านจะมีโอกาสแต่ชาวบ้านอย่างพวกเราก็ต้องเตรียมตัวฮะ
อย่างน้อยคุณจะต้องทำดินให้มันออร์แกนิกไว้ก่อนเม โห นั่นน่ะสิ เอ้า
งจี้มันกลับไปเหมือนเดิมเลยเว้ยไส้เดือน อยู่ไหนปรับดินใหม่ต้องปรับดินใหม่
ต้องไม่ให้ต้องต้องไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่ต้องกลับมาใช้ปุ๋ยก็ปุ๋ยอะไรอย่างนี้
คือดินของเราที่จะปลูกกัญชามันจะต้องเป็นออร์แกนิคที่สุด จริง
เพราะว่าเราเอามาทำยาใช่ไหมอืมแม้กระทั่งแบบว่าต้องไปดูตัวผู้กับตัวเมีย
ตอนนี้ฉันอ่านทั้งวันเลยตัวผู้กับตัวเมียต้องห้ามอยู่ใกล้กันเอเกสรห้ามปิวหากันด้วยนะ
อืมคุณก็ศึกษาคุณก็น่าจะมีการพัฒนานะต่อไปนะ ทำไมอะ
คุณท่านจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ต้องหา ถามเขาเลย ไม่เอาแต่จริงๆนะ
คือเขาอะคือตั้งแต่เริ่มที่มันมีประเด็นนี้เขาตามเรื่องนี้มาตลอด ใช่
คนชอบเรื่องนี้เพราะอะไรคุณไม่ถึงชอบกัญชาฮะเพราะตอนนั้นแค่ย่าเป็นมะเร็งไง
แล้วก็อยากจะเอากัญชาให้ชนะอยากจะเอากัญชาแต่ตัวเองก็ไม่ได้ทันให้ใช้กับย่าไง

ก็เออก็ไอ้มะเร็งล็อตนั้นที่สั่งก็ให้คนอื่นได้ใช้กันเยอะเหมือนกัน
อืม นะก็คือบรรเทาบรรเทา อืม
มันก็บรรเทาแต่ในที่สุดแล้วเขาบอกว่าอย่างแรกที่จะเห็นออกมาเนี่ยปีนี้เทรนด์ใหม่
ก็จะเป็นเทรนด์ที่แบบว่าเครื่องสำอางเกี่ยวกับกัญชาจะเกิดขึ้น
เครื่องสำอางเอาไปใส่ในแป้งอย่างนี้เหรอแม่ก็ไม่รู้แต่ที่อังกฤษเขามีกันเยอะแล้ว
อเมริกาเขามีกันเยอะเยลลี่กัญชาอะไรอย่างเงี้ยการนอนหลับ
การนอนหลับของคนไทยมีปัญหาเยอะนะเอาจริงจริง พี่นอนหลับยัง
นอนหลับพี่กินเมลาโทนิน อ่า ก็ฉันบอกให้เธอหยอดกัญชา
แต่บางคนมันแพ้กัญชาถูกต้องไหม คนที่แพ้กัญชาก็อย่าคิด พี่แพ้
จะไปลอง อืม มันมันแพ้แล้วมันเป็นยังไงนะคะพี่ ตอนที่พี่แพ้มันก็เป็นอาการข้างเคียงของพี่อะแบบ
แบบเหมือนแบบ ใจสั่นแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนตัวชาปาก อะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไหมคะ
มีแบบผื่นตอนนั้นผื่นไม่ได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้แต่มันจะมีอาการข้างเคียงไม่ได้เหมือนกับแพ้ไง
เป็นอาการข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณแม่ใช้แล้วก็คือผลได้ดีอย่างเงี้ยเหรอแม่

ฉันฉันไม่ได้รู้อย่างอื่นแต่ฉันใช้นอนหลับไงอืม
นั่นแหละพี่ก็เลยกินเมลาโทนินไม่กล้าไม่กล้ากินยานอนหลับด้วย

ไม่ไม่เคยกินนิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลับไปเยอะเลยเหรอคะหรือยังไง
หลับนะ กลัวคือคือกลัวไปว่าจะหลับมากเกินไปถูกไหมคะ
หลับแล้วไป ไปโถโถโถ
กินเมลาโทนินอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบพอพอมันเริ่มแก่ตัว
พอมันพอมันนอน ปุ๊บเนี่ย เออพอมัน มันนอนยากเนาะ
พอมันนอนเนี่ยเดี๋ยวมันจะตื่นสมมุตินอนสมมุตินอนห้าทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ย

โอ้คราวนี้ไม่ต้องพูดถึงเห็นเวลาปุ๊บนะไม่หลับเลย
คราวนี้ เออมันทรมาน มันทรมานเนอะ
น่ะสะดุ้งตื่นสี่ห้ารอบตื่นมาได้ยังไงวะตื่นแล้วแบบ ต้องมานอนเล่น จริง
นั่งเล่นโทรศัพท์ก่อนแล้วนอนต่อ อุ้ยถ้านั่งเล่นโทรศัพท์แล้วมันจะตื่นเลยนะ
พี่นะ เหมือนสมองมันมีอะไร ก็ใช่ไงอ้ำอธิชาติกินแล้วหลับนะ
ของพี่อ้ำพาวพาว อ้ำอธิชาติอะเออเป๊กหนึ่งเขาว่างั้น อืม

เหมือนสองคนมานั่งปรึกษากันเรื่องอาการนอนไม่ หลับว่าอัน นี้เราทำ อะไรกันดีใช่ ไหม เมื่อก่อนหลับได้ ปกติเฮ้ยจริงๆเมย์เมื่อก่อนอะไม่มีเมื่อก่อนหัวถึงหมอนเรา หลับกันง่ายมากเลยอะ แต่อายุคุณลองเล็กเดี๋ยวเขาหาเข้าขายของอีกไปเถอะไป หมอปลายกันดีกว่าใช่นี่ไม่ ไม่บางทีบางทีนี่หรือเปล่าแม่ไม่ได้ขายของ
ไปจับพระ เออเธอเล่าสิเออที่บอกว่าพระกำลังมาทำพิธีเอาของออกกันนั่นไหนเล่า ไทยรัฐ เรื่องนี้มันโคตรหนุกเลย
ไทยรัฐนิวโชว์เขาทำอยู่เรื่องเรื่องหมอปลา
เนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะมันมี ผู้หญิงคนหนึ่ง เขาไป รู้จักกับ
พระรูปหนึ่งแล้วพระเนี่ยบอกว่าพระ
จะช่วยทำกิจการให้ค้าขายให้ดีขึ้นแล้วช่วยให้แบบว่ารักกับสามีกับแฟนอะไรต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏพระเนี่ยก็ video call มาหาผู้หญิง video call มาหาผู้หญิงเสร็จปุ๊บแล้วบอกผู้หญิงบอกว่า
ถอดเสื้อหน่อย ถอดเสื้อหน่อยขอขอขอดูหน่อยดิ เดี๋ยวเป่าเพียงให้ ถอดเสื้อหน่อยพระบอกโอ้โห
เป่าเพียง ผ่านทางการโทรศัพท์ออนไลน์พระพูด พระพูดแล้วปรากฏทำไมรู้ป่ะ
ผู้หญิงคนนั้นอะตอนที่วิดีโอคอลนักข่าวอยู่พอดี เขาก็เลยมีการแบบว่า ไอ้ โอ้โถ
ถ่ายคลิปอันนั้นเอาไว้ถ่ายภาพเอาไว้ก็เป็นพระเนี่ยกำลังพูดกับทางศรีกาคนนี้เลย
เป่าเพียงให้หลังจากนั้นพระก็พยายามบอกว่าให้ถอดหน่อย
ผู้หญิงก็บอกว่าเขาเลยวางแผนซ้อนแผนเลยคราวนี้ก็คือเหมือนกับเหมือนล่อซื้อเลย
เขาก็บอกเลยบอกว่าเนี่ย หลวงตาแล้วหลวงยังไงหลวงพี่จะทำยังไง
อาจารย์จะทำยังไงจะแบบจะช่วยหนูยังไงได้บ้างถามจริงช่วยชอบหนูหรือเปล่าเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเออมันมันต้องเอาไอ้เรื่องนั้นก่อน ตอน อ่า
มันต้องเล่าเป็นเรื่องเรื่องเว้ยเออคือเมื่อกี้เนี้ยคือมันเป็นอีกภาพหนึ่ง
คือหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามีการพูดคุยพระก็พยายามที่จะว่าจะให้
จะให้ไปแบบเหมือนแบบถอดเสื้อผ้าให้ได้ผู้หญิงก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอก
งั้นเดี๋ยวนัดเจอแล้วกัน เออปรากฏว่าทางฝั่งของเสียเปียเพื่อนหมอปลาเขาอยู่ตรงนั้นพี่บอก อืม
ให้นัดเจอเลย ให้นัดเจออีกวันหนึ่งที่กระท่อมอันหนึ่งเออเสร็จปุ๊บเขาเลยนัดเจอกัน
ผู้หญิงก็ไปปรากฏนักข่าวไปซ่อนกล้องไว้ในไว้ในไว้ในในในกระท่อม
นี่ ไปซ่อนเอาไว้แล้วพระก็ถอดเสื้อผ้าผู้หญิงเลยเห็นไหมถอดเองเลย ว้าย
อย่างเงี้ย แล้วพระก็จับหัวแบบนี้แล้วพนมคาถาซะนี่ให้ผู้หญิงนอนลงเดี๋ยวจะเจิมให้
เดี๋ยวจะให้ผัวรักผัวหลง เออนี่ดูดิปรากฏว่าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ทางเมียหมอปลาคือฟ้ากับนักข่าวแล้วก็ติเนี่ยต้องวิ่งเข้าไปถีบประตูเข้าไปช่วย
อะก็ตัดภาพนี่มาแล้วอะนี่เข้าไปอันนี้มันจะได้เล่าเป็นภาพอย่างนี้ได้ อ่า
ปรากฏว่าพระบอกอัตมาถูกล่อซื้ออัตมาไม่ได้

ปรากฏว่าหมอปลาเขาเข้าไปด้วยนะเขาก็ใส่กันเลย

ตอนที่เขาไปถีบ เพราะเขาดูภาพจากกล้องอยู่ด้วย

หลังจากนั้นเนี่ยพระก็คุยกับหมอปลาแล้วทะเลาะกับหมอปลา
นะเออ
พระบอกเลยบอกว่าหมอปลาเดี๋ยวจะต่อยมึงอะ
ฟังสิ เสียงขึ้นมา เออมาหลวงพี่ได้มาทำอะไรที่นี่วันเนี้ย

ทำเลย คือจับด้วยมีการ
หน้าหน้าอกด้วย นี่ขอให้จับ
เส้น เส้นอะไรครับเส้นอยู่ที่อยู่ที่นมอะ นั่นแหละ
ก็มึงไง
ไม่เมื่อกี้เข้ามาเนี่ยกำลังจะเอาใส่แล้ว
โธ่ อะอะไรนะ เมื่อกี้กำลังคุ้มคำแล้ว
ก็เลยถีบประตูออกมาไง ประตูออกมาโทรอะไร โธ่
ไม่จริงไม่จริงนะไม่จริง เมื่อกี้แก้ผ้าอยู่ภาพยังมีอยู่นะ สิบวิค่ะ ถอดเสื้อในกางเกงในหนูแล้วเขาก็จับนมหนูอะค่ะแล้วเขาก็ เปิดดูของหนูด้วยอะค่ะ ไม่ทำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

อะไรครับอาวุธเด็ด หมัดหนักใช่ไหมครับหนักก็จะยกขึ้นไหม อ้าวใครน้องตามมาหน่อย ลงมา แต่เมื่อกี้ยังบอกป่วยอยู่เลย อย่างนี้ก็ได้
เก๋าด้วย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอามาลงมาลงมาเลย ลงมาเลยตัวตัว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พระจะลงไปต่อยอะจะลงไปใส่แล้วเนี่ย ถอดจีวรไหม
เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นถูกจับศึกเรียบร้อยนะครับ แล้วตำรวจแจ้งข้อหาเลยนะฮะ ศึกเถอะ
ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังไม่เชื่อในตอนแรกนะครับว่าทางพระอาจารย์รูปนี้เนี่ยนะฮะ
จะไปทำแบบนี้ ปรากฏหลังจากนั้นนักข่าวก็เปิดภาพให้ดูเลย
เขาเห็นเขาก็ตกใจเขาบอกว่าน่าจะเป็นการถูกล่อซื้อ ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังบอกแบบนี้นะฮะ ลูกศิษย์ลูกหา
ก็คือยังก็ยังแบบนับถืออยู่จะยังไงก็ยังนับถืออยู่นะครับ
ทางทีมข่าวก็ไปที่วัดแห่งนี้ก็มีการไปพูดคุยไปถามกับทางอ่า
พระลูกวัดที่ทางฝั่งของพระรูปนี้เนี่ยจำจำวัดอยู่ที่นั่น อืม
เขาบอกว่าเจ้าอาวาสเองเคยเตือนแล้วด้วยบอกจะทำแบบนี้อีกอ่า
แล้วก็ยังก็ยังมีทำก็คือเหมือนกับดูดวงยังมีแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละฮะ มันจะล่อซื้อยังไงภาพมันคาตา
มันเห็นชัดเลยอะแล้วก็ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องว่ากัน
ให้คนได้ดีเหมือนกันเนอะ ทุกยุคสมัยจริงจริง จริงจริง
จีวอนสีเหลืองบางทีก็เป็นเกาะกำบังให้คนทุกยุคทุกสมัยจริงเนาะ
จากที่เราไม่เคยคิดนะ หมอปลา อันนั้นหมอปลา
อันนี้หมอปลายนะคะปลาย แต่ปลายก็บางทีอุ้ยทำนายออกมาให้มันเป็นเรื่องดีๆไหมไอ้ปลาย
อืม จริงใครจะตายอีกแล้วล่ะเขาก็บอกอย่างนี้ว่าเจ้าตัวเนี่ยหมอปลายออกมาเตือนคนในวงการบันเทิง
โดยระบุว่าสำหรับดาวเด่นในวงการบันเทิงปีนี้จะเป็นคลื่นลูกใหม่เน้นผู้ชายผอมๆหน้าแหลมๆคิ้วเข้ม
หน้าแหลมแหลมคิ้วเข้มเข้ม อืม น้องไบท์อะไรอย่างเงี้ยเหรอใครณเดชน์ก็คิ้วเข้ม
เน้นผู้ชายลูกใหม่แม่เป็นคือลูกใหม่ อย่างณเดชน์ยายาเขาดังไปแล้ว
ผู้ชายผอมอะน้องไบท์ก็ผอมใช่ไหมแล้วใครอะใครตัวผอม

ไปไม่ต้องไปไม่เอา หนุ่มกูยัง แต่มดดำเริ่มผอมแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่ตายเนอะโอเค หนุ่ม นี่นางก็ ใน

บางทีตรวจเช้าไม่เจอไปตรวจกลางวันเจออย่างนี้
ปอมแปมนางติดก็อาจจะแบบเพราะนางเปิดร้านอาหารด้วย

บางทีก็แบบว่าแต่ตัวนางเองทำงานเยอะ
หลังนางออกไปออกกำลังกายอัลดอร์เยอะต้องยอมรับ

ใช่ก็มีแค่ไข้ต่ำอาการอย่างอื่นก็ไม่รุนแรงอะไร
ฉันถามไปเจอกับเจนี่ปานนั้นป้าบอกยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอ

ตอนนี้กักตัวอยู่ไหมคะปิงปองกักตัวอยู่ นางกักตัว

สงสารเขาถ่ายรายการด้วยกันน่ะเนาะใช่ไหม

อืมเออนี่ไงคุณแม่เขาส่งมาที่บอกว่า
หมอปลายบอกเมื่อกี้ตัวเล็กหน้าแหลมคิ้วเข้ม
น้องยอดหรือเปล่า เออน้องยอด
เออใช่น้องยอดก็เป็นไปได้

ก็หน้าแหลมเนาะแต่เดี๋ยวนี้ดาราใหม่ใหม่
ตัวนิดเดียวบางกว่าผู้หญิงอีก

จริงก็ต้องหน้าเท่ากับฝ่ามือเนอะ

คลื่นลูกใหม่เขาใช้คำนี้เมื่อกี้

อย่าบอกว่าอย่าหาว่าพี่เอามาหีดจิตจิตนิดหน่อย

ให้เป็นบรรทัศน์ว่าคำว่าอมหิตในประเทศไทยเรา
ถ้าจะพูดถึงตัวนักแสดงรุ่นใหม่เนี่ย
น้องๆรุ่นใหม่นี่คือหลายคนเลยนะ

ขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหมีกระแสที่แบบ

ตายสิ แต่เริ่มผอมไปนะ

นั่งรอเช็คในรถจนกระทั่งหม้อระเบิด

หม้อน้ำระเบิดนะฮะแต่ว่าคือแกก็บอกว่า

แทบทุกวันนะครับล่าสุด
พี่แซมเปิดเผยถึงการกลับมารับงานละคร

แต่หยุดไปเกือบยี่สิบปีแล้วมีเล่นภาพยนตร์ด้วย
แต่โดนผู้จัดเบี้ยวค่าตัวเป็นล้านอะ
บางทีนั่งรอเช็คอยู่ในรถจนกระทั่งหม้อน้ำ

เออก็คงจะไม่ได้ค่าตัว
นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หยุดเล่นหนังไป

อยากให้พี่หนุ่มเล่าเรื่องในอดีตเยอะ

ทำไมพี่มีวิธีการจัดการยังไงอย่างหลายคนเมื่อก่อน
แต่แต่เคยแต่เคยมีทำรายการแล้วแล้วได้เงิน
โอ้โหมันไม่ไม่ได้อะเออก็คือไม่ได้อะ

พี่มดก็เคยโดนเหรอ ใช่

หนูเลย ยังไม่มีหนูเกิดมาเลยใช่ไหม หนุ่ม
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนโดนรายการเดียวกัน
เขาคนละยุคเขาคงจะยุคก่อน

แล้วทุกวันนี้เขายังอยู่ในวงการอยู่ไหมแม่?
ไม่มีแล้วมีเหรอไม่มีเขาก็เขาก็ยัง
เขายังไม่ตายนะเขาก็ยังยังอยู่แหละ

ก็ยังมีแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้

พี่ยังไปปลายพี่ยังไปปลายแล้วเลย

อันนี้แต่อันนี้เขารู้
อันนี้คือสมัยเมย์สมัยเราเด็ก

แต่คุณแม่น่ากลัวไงเขาไม่มีใครกล้ากับคุณแม่หรอก
นี่ อืม อะโอเคนะ
วันนี้คุณมดดำดูมีสตินะคะ

แต่ว่าน้องยอสนี่กำลังโกอินเตอร์เลยนะ

มาคึกตอนเบรกห้าปล่อยกูไปทำมาหากินอย่างอื่นมั้งไอ้หนุ่ม อีกสามนาทีมันจะจบเวลาไอ้ตอนแรกๆ
ให้แรกแรกคุณแรกแรกให้คุณพูดไปก่อน ผมจะมาหลัง ไม่ใช่ ตอนเบรกเบรกสิบนาที
ผมว่า ระเบิดระเบิดนี่ไงเขาเขาจะแบ่งเขาพี่หนุ่มกับพี่มด
คู่จิ้นออริจินัลนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป